หน้ามันวาว

ไม่ใช่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนคุณผู้ชม

คือวันนี้นางตามไปหาผม
ผมก็ต้องเต้นกับนางไม่เต้นก็ไม่ได้
นางก็มาหาว่าผมอะทำไมไปเต้นกับซาร่าได้

แต่เขาไปเต้น แต่เขาไปเต้นกับ น้องซาร่า มีไม้ป่ะน่ะมีไม้ป่ะอะเพลงใหม่

ซึ่งนุ้ยบอกว่าโอ้โหวันนั้นน่ะก็ไม่ยอมไปบ้านนุ้ยทีนึงแล้ว

เกาหลีหน่อย แต่ขอโทษนะคะที่หูนะคะยิ่งกว่าประภาคารอีก

ไม่หูใหญ่อย่างนี้สามีนั่งกินข้าวกับน้ำพริกอยู่ไง

เนี่ยเราก็ลวงเข้ามานั่งแล้วเราก็เข้ามานั่งโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร
เดี๋ยวยังไม่จบเสร็จให้ผมเต้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็เอาไปลงในอินสตาแกรมผมก็ประกาศเลยบอกว่า
ถ้าเขาสามารถเอามดใหญ่คนนี้เข้าไปไปไปด่าผมในนั้นเลยทันที
ผมละใครพามาให้ใครสามารถให้มดดำเต้นได้นะผมให้ห้าพัน

คือตามมาคนจริงมาเพื่อที่จะเอาให้มดดำเต้น

นุ้ยคนจริง ยังไม่ได้เลยเนี่ย

ดำบอกว่ามดดำเคยเต้นแล้วเหมือนลูกชิ้นหมูเด้ง ใช่ฉันเคยเต้นแล้วมันเหมือนลูกชิ้นหมูเด้ง

ฉันก็เลยอย่าทำเลยมันอุจจาดตัวเอง

จริงเอามดดำไปเต้นให้ได้ ห้าพันเดี๋ยวให้ หนุ่มควักให้น้องไปเลยไหม

เป็นคนไปขอให้ซาร่าเต้นเองด้วย ไม่ใช่ซาร่าน่ะนางเต้นแล้วจะให้เราเต้น
เอาเพลงของนุ้ย เอาเพลงของนุ้ยเอาเพลงไหนนุ้ย
เพลงที่นุ้ย ไหนสิ ไหนแองจี้เต้นให้ดูสิ
อะแองจี้ยืน

อะแนะนำก่อน เอาไว้ที่ไมค์นี่เอาไว้ที่ไมค์เอาเพลง
เอาเพลงมาไว้ที่ไมค์แม่ อะ

เดินด้วยเดิน

เลยสิ เออเออเออเออเออ เออ ขอบคุณพี่นุ้ยนะคะ คือ เหนื่อยอะ

คือ คือพูดง่ายๆอะคือ
ไอ้คำว่านางสาวไทยเป็นอดีตไปแล้ว เออ